ปี๊ดเป่านกหวีดเปลี่ยนท่า

แต่ไม่ใช่ง่ายเลยเมื่อกี้ในการสารผ้านะครับ
พาไปชมความสวยงามอลังการกันต่อนะครับ
ไปที่หอระคังแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามครับคุณ
เขาใช้วัสดุในการสร้างไม่เหมือนใครจริง
เพราะว่าเป็นสิ่งที่คุณจะได้เห็น
นี่คุณนี่คืออะไรฮะ
โอ่ง มังกร หกพัน ใบเชื่อไหมในการสร้างหอระฆังนี้โอ่ง
แต่สวยงามนะสวยงามนะครับ
เป็นหอละครังและหอกลองภายในวัดตระคลองตำบลงัวบา
อำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคาม

ขนาดเล็กขนาดใหญ่กว่า หกพัน ใบ
โดยการนำมาวางเรียงรายกันขึ้นไปเป็นรูปทรง
ตั้งแต่ส่วนฐานไปจนถึงปลายยอด
ความสูงประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ
หลวงพ่ออุดรเตชวโรเจ้าอาวาสวัดตระคองบอกว่า
หอระคังแห่งนี้สร้างขึ้นกว่า สิบ ปีแล้วละโยม
เป็นการออกแบบและก่อสร้างโดยเจ้าอาวาสวัดรูปก่อน
ที่เห็นถึงความสวยงามของลวดลายของโอ่งมังกร
แล้วก็เห็นว่าภายในโอ่งยังสามารถใส่เหรียญ
และวัตถุมงคลได้อีกคุณอาจจะเป็นกรุพระได้นะ
หลังจากนี้ไป หนึ่งพัน ปี

เอาสองร้อยก็พอ สองร้อยพอนะฮะ

มีความสำคัญนะแล้วก็มีคุณค่าด้วยนะครับ
บอกว่าอาจจะใส่วัตถุมงคล
ใส่เหรียญที่ญาติโยมนำมาบริจาคก็ได้
คาดว่าน่าจะมีใช้ประโยชน์ในอนาคตได้อีก
จึงอาศัยแรงของชาวบ้านแรงศรัทธานี่แหละครับ
ช่วยกันก่อสร้างจนแล้วเสร็จนะครับ
อกจากนี้ยังมีหอพระศรีสันเพชร
ถูกตกแต่งด้วยโอ่งมังกรอีกกว่า สองพันห้าร้อย ใบ
สร้างความสวยงามและคนที่เข้าไปพบไปเห็นนะ
ก็บอกโอ้โหแปลกตาจริงที่สร้างขึ้นมาแบบนี้ได้
แต่สิ่งที่สำคัญนอกจากความสวยงามแปลกตาแล้ว
เป็นจุดดึงดูดให้คนเข้าวัดมาทำบุญ
แล้วก็มาดูจุดสวยงามแบบนี้จุดแปลกตาแบบนี้
เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับ
ที่บอกว่านำมาสร้างเป็นหอระคังนี้
ก็คือรูปร่างก็ยังเป็นรูประคังด้วยนะ
ใช่นะฮะเป็นรูปอย่างนี้เลยนะฮะ